คืนนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์และอุบัติเหตุ

สุรินมีอุบัติเหตุรถเก่งพุ่งชนท้ายรถตู้
ทำให้รถตู้เสียหลักหมุนฟาดกับเสาไฟฟ้าจนพังยับเยิน
ขณะที่รถเก๋งเสียหลักตกลงไปในคูน้ำข้างทางนะครับ
เหตุการณ์ในครั้งนี้ทำให้มีผู้บาดเจ็บทั้งหมดสี่คนด้วยกัน
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
ที่เกิดเหตุพบรถตู้โตโยต้าตกอยู่ข้างทาง
ภายในรถตู้พบผู้บาดเจ็บสองคน
ห่างออกไปห้าสิบเมตรพบรถเก๋งตกอยู่ในคูน้ำข้างทาง
หน้ารถพังเสียหายและมีผู้บาดเจ็บสองคน
กู้ภัยช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาล
ตำรวจสพเมืองพีสอบประคำชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ทราบว่า
ก่อนเกิดเหตุได้ยินเสียงรถชนกันดังสนั่น
เมื่อหันกลับมาดูก็พบรถตู้เสียหลักหมุนกลางถนน
ก่อนที่หลังคาของรถจะฟาดกับเสาไฟฟ้าแรงสูง
ส่วนรถเก่งคู่กรณีชะลอหยุดอยู่กลางถนน
เมื่อคนขับและผู้โดยสารของรถทั้งสองคันอาการดีขึ้น
เจ้าหน้าที่จะเรียกเขาให้ปากคำอีกครั้ง
กู้ภัยเข้าช่วยเหลือนางพักควันพงชัยวิสิตอายุหกสิบเอ็ดปี
คนขับขี่รถจักรยานยนต์ที่ได้รับบาดเจ็บนอนอยู่กลางถนน
ใกล้กับจุดกลับรถหน้าสำนักงานประกันสังคม
ถนนสุขุมวิทย์ในพื้นที่ตะบนบ้านสวนอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
หลังถูกรถเก๋งชนได้ระบาดเจ็บศีรษะแตก
ห่างออกไปประมาณสิบเมตรพบรถจักรยานยนต์ของผู้บาดเจ็บล้มอยู่ในสภาพพังยับเยิน
ใกล้กันพบรถเก๋งฮอนด้าซีวิคคู่กรณีจอดอยู่ในสภาพด้านหน้าพังเสียหาย
คนขับรถเก๋งระบุว่าขณะเกิดเหตุขับรถอยู่เลนขวาสุด
จู่ผู้บาดเจ็บที่ขี่รถจักรยานยนต์อยู่เลนซ้ายก็เลี้ยวตัดหน้าเพื่อจะกลับรถ
ทำให้เบรกไม่ทันจึงพุ่งชนอย่างจัง
ที่จังหวัดปราจีนบุรีเกิดอุบัติเหตุรถเก๋งเสียหลักตกลงไปในคูน้ำ
ริมทางหลวงหมายเลข สามศูนย์สี่ กบินบุรีศรีมหาโพธิ์
ในพื้นที่หมู่สามตะบนลาดตะเคียนอำเภอกบินบุรี
จุดเกิดเหตุอยู่หน้าร้านค้าไม้เก่า
โดยไฟหน้าและไฟท้ายยังคงเปิดเอาไว้
ส่วนนายปัญญาพลชอบบัวอายุ สี่สิบห้า ปีคนขับ

สอบสวนทราบว่ากำลังขับรถมุ่งหน้าอำเภอศรีมหาโพธิ
พอมาถึงจุดเกิดเหตุมีอาการหลับใน
ทำให้รถเสียหลักพุ่งตกลงไปในคูน้ำข้างทาง
เมื่อตั้งสติได้จึงรีบกดปุ่มลดกระจกลง
แล้วรีบออกมาจากรถทันที
ปิดท้ายที่จังหวัดชายนาฏเกิดอุบัติเหตุรถสิบ
เสียหลักตกข้างทางถนนสายชัยนาศสุพรรณบุรี
ในพื้นที่ตะบนแพรกศรีราชาอำเภอสรรคบุรี

พบรถสิบล้อบรรทุกสับปะรดเสียหลักตกข้างทาง

ภายในรถพบนายยินดีพัฒนศักดิ์อายุ สี่สิบหก ปีคนขับ

กู้ภัยต้องใช้อุปกรณ์ตัดทางช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาล
โชคดีที่ได้รับบาดเจ็บบริเวณหัวเข่าเพียงเล็กน้อยเท่านั้น

กำลังบรรทุกสับปะรดไปส่งที่โรงงานในจังหวัดประจวบคิริขัน

คาดว่าน่าจะมีอาการหลับในจึงเกิดอุบัติเหตุขึ้น